ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
เพื่อนของนางจอมทรัพย์ค่ะ มาเขามาคุยยังไงครับ
คุยก็ว่า นี่แหละอยากได้อัน ใบใบนี่แหละ เพิ่นว่าว่าเพิ่นอันไปจับอันคนผิดได้แล้วเพิ่นว่าว่า จับคนผิดได้แล้วอยากได้ ครับ ได้ ได้
นี่ไปลายเซ็นของยายนี่ ลายเซ็นของยายไปให้
ผู้นั้นเขาสิมารับโทษเพิ่นเว้านะ
ในชั้นนี้เรายังไม่แน่ใจว่าคุณครูนั้นไป ร่วมด้วยไปเกี่ยวข้อง หรือไม่
นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการเนี่ย
เรา ได้ข้อมูลนะครับมาว่าเป็นเป็นคนที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้ว
เรายัง รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ในชั้นนี้เรายังไม่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ในส่วนของครูจอมทรัพย์นะนะครับ
ว่าไปไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ยังตามเรื่องคดีนี้กันต่อนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่เหมือนนานนะคะ
คือแค่ประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะคะตั้งแต่เริ่มต้นของคดีนี้ที่เป็นข่าวเลยเนี่ย
เทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเรียกว่ากระแสน่ะเทร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
จนกระทั่งเห็นการขยับตัวของตำรวจในคดีนี้นะคะหลายคนก็เริ่มเอกใจแล้วก็สงสัยว่า
เอ๊ะทำไมรอบนี้ตำรวจถึงมีถ้าพูดภาษาเราๆนะคะถึงมีการโต้กลับมีการตีกลับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพยานหลักฐานซึ่งตอนนี้ที่เรารออยู่เนี่ย
คือรอการแถลงอย่างเป็นทางการทั้งหมด ทั้งกระบวนการ
ถ้ามีตามที่ตำรวจให้ข่าวไว้เบื้องต้นก่อนหน้านี้จริงนะคะแต่ในระหว่างนี้
คนก็อยากจะทราบค่ะว่าที่ตำรวจมีในมือและตรวจสอบภายในกันเองนั้น
ตกลงท่านแน่ใจจริงนะว่าสำนวนตั้งแต่เริ่มต้นไม่มีปัญหา
เพราะว่าพยานปากเอกก็ยังคงยืนยันกับทุกสื่อนะคะ
ด้วยซ้ำไปว่าบอกไปแล้วแต่ตำรวจไม่ได้เขียนลงไว้ให้
วันนี้คุยกับเลขาธิการสมาคมพนักงานสอบสวนนะคะ

ประมาณสักทุ่มสิบห้านี่นะคะ
เรานัดพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นไว้
เพราะว่าท่านจะเป็นคนที่พูดเรื่องของ
ถ้ามีขบวนการจริงมาแบบไหน
เมื่อไหร่จะแถลงข่าวสักทีนะคะ

คนก็เริ่มไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใครดี
เอาเรื่องนี้ก่อนเรื่องต้นทางก่อน
โดนไปเต็มสำหรับ
ตรงนี้ต้องเรียกว่าท่านรองผู้กำกับธงศักดิ์ถูกไหมคะ

ตั้งแต่สมัยที่เกิดเหตุปีสี่แปดโน่นนะคะ
ท่านรองภูมิกับทงศักดิ์เนี่ยเอางี้ค่ะ
คือหลังจากที่เลขามารับเรื่องนี้
สตชให้ตรวจสอบกันภายในว่าตกลงเฮ้ยคนของเราเนี่ยทำผิดบิดพริ้วจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ได้คุยกับรองผู้กำกับทงศักดิ์เนี่ยกี่ครั้งแล้ว

คือแต่เดิมเนี่ยนะฮะปกติคดีประเภทนี้คุณจอมขวัญ
มันก็ไม่ใช่ว่าสลับซับซ้อนนะครับ
คดีประมาทขับรถชนคนตายอะไรเงี้ย
แต่ว่าทางทางคุณคุณครูจอมทรัพย์เนี่ยมาให้ข่าวทำนองว่า
ตอนเกิดเหตุท่านอยู่ที่บ้านท่านอยู่กับครอบครัว
ท่านก็บริสุทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้
เราฟังแล้วก็สงสัยในสำนวนเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
ถ้าแบบนั้นคุณครูฟังคุณครูว่าคุณครูก็บริสุทธิ์นะ
และสำนวนทำไมไปอย่างนี้สารลงโทษนะครับ
สมาคมพนักงานสอบสวนเนี่ยครับโดยท่านนายกท่านพลเอกวุฒิชัยก็ดีทั้ง
แม้แต่พบตรก็บอกไปตรวจสอบสำนวนเบื้องต้นที่เป็นอย่างไร
ผมก็ในฐานะเลขาธิการรับมอบหมายก็
ทั้งโทรศัพท์ทั้งเอา สรรพ เอกสารในสำนวน
ขึ้นมาตรวจอ่านมาดู ว่ามันมันเป็นไปตามที่คุณครูได้ให้ต่อสื่อหรือเปล่านะครับ ค่ะ
คราวนี้ก็พอไปดูในคำให้การในชั้นสอบสวนของคุณครูจอมทรัพย์นี่นะครับ
ซึ่งในบันทึกคำให้การเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าสี่แปด เนี่ยนะครับ
ได้ ให้การต่อพนักงานสอบสวนต่อหน้า นายคุณเกรียงไกรนะฮะ
เกรียงไกรเป็นทนายความ และคุณนิรันดร์ แสนเมืองโคตรนะฮะเป็นสามีด้วย
ปรากฏว่าเมื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ยคุณครูก็ให้การว่า
ไม่ขอให้รายละเอียดในชั้นสอบสวนนะครับขอให้การชั้นศาล
คุณครูไม่ได้อ้างว่าในขณะเกิดเหตุอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัว
แล้วก็อ้างพยานเข้ามาเพื่อพนักงานสอบสวนจะได้สอบสวนพิสูจน์ความผิดหรือความบริสุทธิ์นะครับ
เพราะการสอบสวนขอเรียนนะครับว่าเป็นการค้นหาความจริงในชั้นเจ้าพนักงาน
เพื่อให้ได้ความจริงว่าใครอย่างคดีนี้ใครเป็นคนขับรถชน
กระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณครู ได้บอกได้ให้การกับพนักงานสอบสวน
ว่าอยู่ที่บ้านแล้วก็มีใครอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะพระสงฆ์ก็ต้องสอบปากคำพยานเหล่านั้นเข้ามา
ซึ่งดูแล้วตามเนื้อหานี่ก็จะเป็นประโยชน์กับคุณครูด้วยซ้ำไป
รองภูมิกับทงศักดิ์บอกไหมคะว่าวันนั้นก็อยู่กับสามีคุณครูด้วยเนี่ย
ได้ถามสามีคุณครูด้วยหรือเปล่าคะมีการ ยืนยันไหมคะคือ
ในเราต้องยึดในสำนวนนะฮะในคำให้การ ในคำให้การเนี่ยไม่มีเลยนะครับ

สามีก็นั่งฟังการถามปากคำสามีและทนายความเนี่ยก็ลงชื่อรับรองในคำให้การของคุณครูด้วยเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ร่วมฟังการสอบสวน
เดี๋ยวคือดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าสถานการณ์มันเกิดไปยังไง
แต่ว่าเราเป็นคนนอกเรานั่งนึกว่าถ้าครูจะมีพยานที่ยืนยันได้
ต่อให้เป็นคนในครอบครัวยังไงก็ต้องใส่ก็ต้องบอกพนักงานสอบสวนไปก่อนถูกไหมคะ

ต่อให้น้ำหนักจะน้อยเพราะอาจเป็นคนกันเองคนในครอบครัว
เป็นเรื่องของศาลที่จะรับฟังแค่ไหน คุณต้องบอกไป แต่คำถาม
คำถามคือว่าท่านรองภูมิกับทงศักดิ์ในวันนั้น
ไม่ได้พยายามซักถามสามีคุณครูเลยเหรอคะ?
คืออย่างนี้ครับในเรื่องของในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
กฎหมายในบัญญัติไว้ว่าให้ถามคำให้การถ้าไม่ให้การจะให้การ
ให้การเช่นไรก็ให้บันทึกไว้ถ้าไม่ให้การเลยก็ให้บันทึกไว้
แล้วก็ภาคส่วนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจที่จะไปโน้มน้าว
จูงใจหวานล้อมนู่นนี่ไม่ได้นี่นี่คือประมวลกฎหมายวิธีด้วยความอาญา
มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสี่วรรคสองและมาตรา
หนึ่งร้อยสามสิบห้า คือ กฎหมาย หมายถึงตำรวจไม่ใช่หน้าที่ที่จะต้องไปตื้อให้ เขาให้การเหรอคะ

อย่าไปจูงใจอย่าไปโน้มน้าวว่าคุณพูดมาสิ

ทนายความเซ็นในคำให้การด้วยนะครับ
ดิฉันอ่านจากคำพิพากษาของศาลทั้งสามศาล

ว่าพยานที่คุณครูใช้เพื่อยืนยันว่าคุณครูอยู่ไหน
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุเนี่ยมีคนเดียว

ใช้คุณยุพินคนเดียวป่ะคะ คือถ้า
ถ้าในในในสำนวนนี่คุณครูก็ไม่ให้การไงฮะ
เขาก็ไม่ได้เปิดพยานอะไรออกมาเลยเนี่ย
ในสำนวนการสอบสวนนะฮะที่ดูไม่มี

ทางทางสมาคมตรวจสอบเฉพาะในสำนวนการสอบสวน
ตำรวจเอกใจได้ไหมคะว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ให้การ
เอ๊ะทำไมคนกันเองถึงไม่ไม่ใส่เข้าไปให้เป็นพยาน
คือเอ๊ะได้ไหมคะ อาจจะมีสิทธิ์สงสัยได้
แต่ว่าอย่าลืมว่าในเมื่อทนายความก็อยู่นะฮะ
สามีก็อยู่ ซึ่งแน่นอนว่าต้องปกป้อง
ดูแลสิทธิประโยชน์ของคุณครูของผู้ต้องหา
เพราะฉะนั้นตำรวจจะไปคิดล้ำเกินหาขุดคุยเนี่ย
ดีไม่ดีจะโดน มันไม่เป็นไปตามกฎหมาย

ทีนี้หลังจากที่พอมีการสู้กันแล้วในชั้นพนักงานสอบสวน
หลังจากการสอบพยานซึ่งเป็นพยานปากสำคัญเพราะว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ท่านยืนยันว่าเขาบอกหมวดจังหวัดของป้ายทะเบียนรถจริง
คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างที่ทำให้พยานคนหนึ่งซึ่ง
ต้องไปบอกในศาลซึ่งแบบพลิกกับการให้กับพนักงานสอบสวนในชั้นต้นอะ

ท่านต้องทราบมากกว่าดิฉันอยู่แล้วสถิติการทำคดี
โดยหลักจิตวิทยาในเรื่องของการรับฟังพยาน
พยานบุคคลที่ให้การในทันทีทันใดใกล้ชิดกับหลังเหตุการณ์ไม่นานเนี่ย
มันจะน่าเชื่อถือมากกว่าที่จะ ทิ้งระยะเวลานานไป
อาจจะมี องค์ประกอบอะไรบางอย่างที่ทำให้เปลี่ยนคำให้การได้
ซึ่งในในทางการดำเนินคดีอาญานะครับมีมีเหมือนกันนะครับที่ว่า
เมื่อในชั้นศาลอัยการเป็นโจทย์เนี่ยนะครับปรากฏว่าพยานที่เคยให้การในชั้นสอบสวนนะ
ให้ให้การยืนยันแบบนี้ยืนยันจำเลยสมมุตินะเห็นว่าจำเลยกระทำผิด
พอไปชั้นศาลบอกไม่เห็นจำไม่ได้เนี่ยฮะ
เท็จในชั้นสอบสวนคุณต้องมาเท็จชั้นศาลนะต้องให้ต้องให้ดำเนินคดีก็มีนะฮะ
เป็นไปได้ไหมที่พยานเนี่ยเมื่อลากยาวไปมีการเปลี่ยนแปลงก็เคยมีครับ
มีการดำเนินคดีกันด้วยซ้ำไป มีบ่อยไหมคะ?
ถ้าที่ผมทำงานมาก็มีมีไม่บ่อยครับคือ
ขึ้นอยู่ว่าอายการก็จะบางทีท่านท่านเห็นว่าทำให้คดีท่านเสียหายไปแล้วนะ ฮะไป อ่า
สมมุตินะฮะไปช่วยจำเลยเลยเนี่ย ก็ให้ดำเนินคดีกับกับพยานว่า อ่า
ถ้าไม่เบิกความเท็จชั้นศาลก็ให้การเท็จชั้นพนักงานสอบสวนว่าคุณไม่ตรงกันแล้วนี่ก็ มี อ๋อ
คือยังไงท่านรองภูมิกับทงศักดิ์เนี่ยก็ยืนยัน
ว่าวันนั้นเขาบอกจริงว่าเป็นหมวดของสกลนครใช่ไหมคะ?
คือผมตรวจสอบจากสำนวนการสอบสวน

คุย อ่าใช่ท่านก็ยืนยัน โทรศัพท์คือท่านทงศักดิ์ยืนยัน
คือมันเกิดขึ้นตั้งหลายปีแล้วเนี่ยยังไงท่านยืนยันว่าท่าน
ก็บอกว่าก็คือถ้าเขาไม่ให้การอย่างนั้นแล้วท่านจะไป
โทษนะฮะไปมั่วใส่จังหวัดมันได้เหรอนะฮะแล้วก็
แล้วตอนนั้นยังไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใครชนแต่ให้รู้ว่า
ทะเบียนที่ว่านั้นน่ะคุณตามไปแล้วคุณเห็นโดยใช้ไอ้ไอ้
ไฟสองหน้าไอ้ไฟไฟหน้ารถจักรยานยนต์น่ะในคำให้การปรากฏเป็น
จังหวัดสกลนครนะครับเขาให้การอย่างนั้น คือท่านท่านธงศักดิ์ก็ยืนยัน
อย่างนั้นถูกไหมคะ ก็ยืนยันคือมันขึ้นอยู่กับคำให้การพยาน
อันนี้เป็นคำให้การพยานนะครับท่านทรงศักดิ์ก็ก็ว่าไปตามที่
พยานเขาให้การแล้วก็เซ็นชื่อเอาไว้ เรื่องเห็นเรื่องเรื่องไม่เห็น
ว่าเป็นใครลงมาจากรถกับเรื่องว่าเห็นว่าเป็นผู้ชายเนี่ย
ท่านท่านทงศักดิ์พูดว่าไง เอาผมดูในคำให้การก่อนนะ
ในคำให้การพยานคุณทัศนีอะพูดตรงตรง อ่าพยานอ่า
ก็ถามว่า พนักงานสวน ตอนนั้นเป็นผู้กองธงศักดิ์
ถามว่าท่าน ท่านเห็น เห็นไหมเห็นหรือไม่ว่าผู้ใด
ผู้ขับรถปิกอัพเนี่ยเขาบอกว่าไม่เห็น ไม่เห็น นะ
พอบอกไม่เห็นจะถามยังไงว่าเห็นคนลงมาป่ะเขาบอกเขาบอกเขาไม่เห็นนะ
ก็คือจบแค่นั้น เดี๋ยวที่ฉันค้างคาไว้ก่อน ครับ อ่า
เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะคะเดี๋ยวจะกลับมาอีกเพราะเขาก็อ้างว่า
พนักงานสอบสวนไม่ได้บันทึกเอาไว้ นะคะ หลายเรื่องนะคะมันในชั้นพนักงานสอบสวนอย่างหนึ่ง
ไปในศาลอีกอย่างหนึ่งคือดิฉันต้องสงสัยทั้งสองฝั่งนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าค่ะเรานัดไว้นะคะ
ท่านปัญญามาเม่นว่าตกลงแล้วจะเปิดตัวเมื่อไหร่ที่บอกว่ามีแก๊งมีแก๊ง
คนเขารออยู่ว่าตำรวจถ้าสู้ลูกนี้เนี่ยสู้ยิบตาขนาดนี้เมื่อไหร่เอาของจริงมาโชว์สักครู่ค่ะ
คุยกับพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นนะคะเจรตำรวจแห่งชาติค่ะ
ท่านปัญญาสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจงหวังครับ
ค่ะท่านคะเอางี้เลยค่ะคนรอมาหลายวันแล้วค่ะ
ตกลงตำรวจจะแถลงเรื่องแก๊งเนี่ยแก๊งรับจ้างเป็นแพ้เนี่ยแถลงวันไหนคะ
ขณะนี้เขารวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับแล้วก็ เรามีความมั่นใจ ในกระบวนการที่เรารวบรวมพยานหลักฐานนี่แหละครับ
ว่าได้ดำเนินการไป ไปได้พยาฐานมาพอสมควรนะครับ
ก็ในขณะนี้ในหลายส่วนเนี่ยเรา เอ่อก็พยายามที่จะ ให้มั่นใจว่าในกระบวนการเหล่านี้มีการเตรียมการมีการไปดำเนินการนะครับ
แล้วก็มีการไปหาเรื่องวัตถุพยานต่างๆ ที่จะเอาไปปรากฏในชั้นไต่สวนนี่นะครับ
ก็ ขณะนี้เรา มั่นใจ ที่มั่นใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราได้มีการสอบปากคำบุคคลด้วยนะครับ
แล้วเราพยายามตรวจสอบหลักฐานสำคัญบางบางชิ้นนะครับว่าหลักฐานเหล่านั้นเนี่ย
เท่าที่จะมีการกล่าวอ้างกันกันใหม่เนี่ยนะครับว่า รถคันนี้ไปชนเขาเนี่ยรถอยู่ในที่เกิดเหตุไหม
ท่านปัญญาขออนุญาตแทรกขออนุญาตแทรกรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยดังนี้นะคะว่า
ตอนนี้เนี่ยตำรวจถ้าเอาจนจบกระบวนการก่อนแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเนี่ยตอนนี้ทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เปอร์เซ็นต์ในการทำนะครับเกินกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ

ก็ที่ทำมาก็เราก็มั่นใจนะครับเพราะว่าที่เราทำมาเนี่ยเราทำจากสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติธรรมดานี่เองนะครับ
ว่า คนกลุ่มนี้ไปพบ ตำรวจนะครับ เมื่อประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยนะครับไปพบเขาแล้วเนี่ย
เอาคนไปกล่าวอ้างว่าจะ จะเป็นคนขับนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็มาพบเขาที่พจวนครพนมนะครับ
ว่าจะกล่าวอ้างว่าเป็นเป็นคนขับนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยตำรวจเชื่อก็ยังพาไปหาทนายนะครับ ค่ะ อ่า
ก็ต่อมามีการไปลงประจำวันก็ไอ้ที่เขาทำมาทั้งหมดในสามกระบวนตรงนั้นอะมันมันมีข้อพิรุธข้อแตกต่าง
แต่ตำรวจก็เริ่มแกะรอยจากข้อพิรุธข้อแตกต่างเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ
เมื่อเริ่มแกะรอยเนี่ยก็พบว่า เอ๊ะมันมีกระบวนการ อื่นอยู่ขณะนี้ก็เลยทำการ ตรวจสอบว่าคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยเป็นใครอย่างไรนะครับ
ไปพบใครอย่างไรขณะนี้เขาก็แกะรอยในในสิ่งเหล่านี้ ได้มาพอสมควรแล้วอย่างผมบอกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
ค่ะเรียนถามแบบนี้นะคะว่าเท่าที่ท่านให้ข่าวมาเนี่ยบอกว่ามีแก๊งนะคะ
เอาเท่าที่ตำรวจรู้ตอนนี้ค่ะแก๊งที่ว่านี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะ
เท่าที่เราตรวจสอบได้เนี่ยขณะนี้ก็ประมาณสักหกเจ็ดคนนะครับ
คนเนี่ยนับรวมครูจอมทรัพย์ไหมคะ?

ครูจอมทรัพย์ ถูกสงสัยว่าร่วมอยู่ในแก๊งหรือเปล่าคะในมุมของตำรวจนะคะ
เรายังไม่ปักใจนะครับเรายังไม่ปักใจแต่เราปักใจอยู่ประเด็นเดียวว่า
ขณะนี้คนกลุ่มนี้กำลังดำเนินการ ในส่วนต่างๆเนี่ย นะครับ

ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ
ใครดำเนินการอย่างไรเนี่ยในใจรู้อยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่นะครับ
เรื่องณขณะนี้นะคือ ที่เขาจะขอ เรียกอะไรขอรื้อฟื้นคดีเนี่ยนะครับ ค่ะ
จริงแล้วเราเห็นใจครูนะครับว่าถ้าครูเขาได้รับความไม่เป็นธรรม

ครูก็อยากจะรื้อฟื้นคดีนี่เป็นสิทธิ์เราเห็นอยู่

เป็นสิทธิ์ของทุกคนแต่ถ้าไอ้สิ่งที่ คนที่เกี่ยวข้องกับ กับกระบวนการเนี้ย

ไปทำโดยที่มีเรื่องราวที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย

ส่วนนี้เราก็คงจะต้องใช้ สิ่งที่เราไปตรวจพบเนี่ย
นะครับ ค่ะเอ่อคุณสับวาปีที่ออกมายอมรับว่าตัวเองเป็นคนขับรถชนคนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
อยู่ในหกเจ็ดคนนี้ไหมคะเอาเท่าที่ตำรวจมีหลักฐานตอนนี้
คุณสับวาปีเนี่ยผมยังไม่อยากจะพูดตรงนี้นะก็

ผมยังไม่ตอบนะผมผมอยากให้พวกเราคิดนิดเดียวนะครับ
ก็คงคิดเหมือนวิญโยชนทั่วไปนี่แหละว่า
เหตุนี้มันเกิดกันมาตั้งแต่ปีสี่แปด
มีนาสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น มีเหตุชนกันนะครับ ค่ะ
ก็มีการนำคดีขึ้นไปสู่ชั้นอายการชั้นศาล
ต่อสู้กันมายาวจนถึงประมาณปีห้าหกนะครับ
สารตัดสินนะครับสารดีกาตัดสิน
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยสับวาปีเกิดมาเนี่ยมามี
ต่อมคุณธรรมเกิดขึ้นนะครับสัปวาปีเนี่ย
ด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจของตัวเองเนี่ย
ค่าอะไรนะค่าสินใหม่ทดแทน ที่ขึ้นสารแพ่งนะคะ
ค่ะ อ่าครับ เอ่อพวกเราดู
ย้อนไหมว่าสับวาปีเนี่ย

นะครับ นะครับ ค่ะค่ะ

แค่สามหมื่นบาทเนี่ยครับเอ่อ

ยังมีรถอยู่ในมือไปชนเขาไหม

อยากให้สังคมได้คิด

พันตำรวจโทจิตศรีโยหะ
มุกดาธนพงศ์อดีตสวมุกดาหาร
ที่เป็นตัวละครล่าสุดที่ออกมา

ถูกสงสัยว่าอยู่ในหกเจ็ดคนของแก๊งนี้ไหมคะ

ไม่ฮะท่านสวเนี่ยอดีตท่านสวเนี่ยนะครับเขาเห็นกระบวนการเนี้ย
เขาได้ ให้ ข้อมูลบางส่วนกับ

นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่

ท่านอดีตสวมุกดาหารท่านนี้เนี่ยนะคะ
รู้จักกับครูจอมทรัพย์ไหมคะ

ต้องถามตัวเองนะครับ ค่ะ มาค่ะ

แล้วก็ไปให้การในชั้นศาลอีกแบบหนึ่ง

ว่าอยู่ในหกเจ็ดคนของแก๊งนี้ไหมคะ

เขาไปพบเจ้าพนักงานตำรวจ

ไปพร้อมกับพวกนี้หรือเปล่านะครับ ค่ะ ครับ คุณสับว่าเชิญค่ะเชิญค่ะ ครับ

เขาไปกับกลุ่มเหล่านี้

คือทุกคนรอท่านแถลงอยู่เนี่ยนะคะ

จะได้รู้ ค่ะว่า รอมีความหวังแน่ก็ คง

เราไม่มีเจตนาจะเป็นปรปักกับใครนะครับ
จริงเราเราอยากให้กระบวนการยุติธรรมของเราเนี่ยนะครับ
เป็นกระบวนการที่ได้รับความ
ถือ นะครับ ใครก็ตามเราที่เราอยู่ในกระบวนการยุติธรรมด้วยกันเนี่ยนะครับ เราพบความเป็นผิดปกติ ในเรื่องราวต่าง
ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันตรวจสอบ สักประมาณวันไหนดีคะท่าน สัก อะไรนะ
พวกเราดำเนินการทุกอย่างตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เย็นถึงวันศุกร์ที่ถือว่าเย็นพอไหมคะ
ถ้าใจเย็นถึงวันศุกร์นี่ถือว่าเย็นพอไหมคะท่าน

เพราะว่าเราเราไป กำหนดกรอบเร่งรัดอะไรต่าง

เราเราไม่อยากทำถึงอย่างนั้น

อยากจะเรียนกับทางพี่น้องประชาชน
ทุกคนรับทราบว่าจริงเราเราอยากให้ พวกเราเนี่ย
กล้าที่จะคิดนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมในเรื่องนี้
เข้าใจค่ะเดี๋ยวไว้รอท่านแถลงข่าว
เราจะพยายามเชิญท่านแล้วเราน่าจะได้คิวตรงกัน

เราใช้เวลาพอสมควรนะคะนัดท่านประมาณสักทุ่มสิบห้ากลับมาค่ะ

เอาจริงเพราะตำแหน่งของท่านเนี่ยต้องพูดแบบไม่เข้าข้างลูกน้องนะคะ
มีอะไรที่ท่านรู้สึกว่าเออเราทำไม่แน่นเองเออเรามัดไม่แน่นเอง

ผมว่าประสบการณ์การสวนก็มาเยอะแล้วครับแล้วก็นู่นเนี่ย
เอาว่าผมสงสัยพนักงานสอบสวนตั้งแต่ตอนต้นเลยครับพอฟังจากที่คุณครูเขาบอกว่า

เราดูง่ายอย่างนี้ทำไมพระสวนไม่มีพยานพิสูจน์ให้คุณครูบริสุทธิ์เลยหรือ

สมาคมก็เลยเข้าไปดูสำนวนพอไปดูเอ้า มันคนละเรื่องกับที่

ข่าวกันอยู่ไงคุณครูก็ไม่ได้ให้รายละเอียดต่อสู้พยานคุณทัศนีก็บอก
ไม่เห็นคนขับไม่เห็นคนขับนี่แหละครับสิ่งที่ว่าสมาคมก็ต้องนำเอา
ความจริงในชั้นสอบสวนนี่ปรากฏในสำนวนนะฮะ เรียนถามแบบข้อสงสัยของ
ประชาชนได้ไหมคะคือถึงแม้ถึงแม้ว่าท่านรองภูมิกับทงศักดิ์เนี่ย
จะบอกแล้วก็ยืนยันตามสำนวนที่ส่งไปอย่างไรก็แล้วแต่แต่พยาน
ณวันนี้เขายันแบบนี้เนี่ย คืออย่างนี้ครับ ไม่ใช่เข้าข้างแต่วิญญูชน
คงรู้ได้ว่าในเมื่อพ้นหน้าที่ของท่านทรงศักดิ์ไปแล้ว
สอบประคำเสร็จแล้วเซ็นชื่อเสร็จแล้วสรุปสำนวนส่งให้อัยการเนี่ย
การตรวจสอบต่อไปมันก็เป็นเรื่องของชั้นอายการชั้นศาลทั้งสามศาล ค่ะ
ถูกไหมครับส่วนพยานบุคคลเนี่ยรองทรงศักดิ์จะกดรีโมทคุมไว้ได้เลย
ก็แล้วแต่เขาอะโตกันแล้วไม่ใช่ว่าเด็กนี่ครับ
จะไปบอกว่าเอ้ยทำไมเขาให้การนี้รองทรงศักดิ์ผิดเหรอ
พูดนั้นคงไม่ได้มั้งครับแม้แต่โทษนะฮะ
สารดีกาก็ยังวินิจฉัยว่าน่ารับฟังในชั้นสอบสวนนะครับพยาน
ผมเออเป็นอย่างนี้ครับ จนถึงตอนนี้เนี่ย
ในฐานะเลขาสมาคมพนักงานสอบสวนเองยังไม่ได้ให้น้ำหนักว่าเกิดจากความบกพร่อง
ของพนักงานสอบสวนเลยเหรอคะ เราดูในสำนวนนะฮะ
มันก็เป็นไปตามพยานตามที่พยานเขาให้การเซ็นชื่อกันไปอะไรทุกอย่าง
ไม่เห็นเป็นบกพร่องตรงไหนไม่มีอายการก็ไม่ได้สั่งให้สอบเพิ่ม
ไม่ได้อะไรเลย ดิฉันต้องขออนุญาตค่ะดิฉันต้องสงสัยทุกคน
คือท่านไม่สงสัยเลยเหรอคะว่าเอ๊ะหรือว่าลูกน้อง
หมายถึงว่าคนที่ทำงานเหมือนท่านเนี่ยนะคะ อยากจะรีบๆทำสำนวนให้มันเสร็จไหม
ไม่ไม่พยายามค้นหาความจริงอย่างที่ควรจะเป็นอย่างเต็มที่ไหม
หรือไปบิดพริ้วบกพร่องอย่างไรบ้าง เพราะคนที่เขาออกมาเรียกร้องตอนนี้
เขาเสี่ยงเข้าคุกเหมือนกันนะคะถ้า เขาไม่ชัวร์จริงอะ คือ ที่ที่พูดมาผม
ไม่สงสัยเลยนะฮะถ้าผมสงสัยก็คือว่าการต่อสู้ของคุณครูในชั้นศาลเนี่ย
เป็นอย่างไรมากกว่า หมายว่าโทษนะครับฝ่ายทนายจำเลยอะไร
ต่อสู้พิสูจน์หักล้างพยานของพนักงานในการแบบไหนอย่างไร
มันถึงจะ ผลคดีเป็นแบบมาเป็นแบบนี้ ได้คำตอบได้คำตอบค่ะ
เดี๋ยวรอดูเพราะเรียนเชื่อว่าแม้กระทั่งตำรวจเองน่าจะรอท่านปัญญามา
ครับครับดีมาก ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมยังตามกันต่อนะคะสำหรับคดีนี้ตกลงแล้วเนี่ย
พยายามจะมองว่าตกลงกระทรวงยุติธรรมที่ต้องทำงานให้กับทางคุณครูนะคะ
ในขณะที่ตำรวจต้องพิสูจน์ได้ว่าตัวเองที่ถูกกล่าวหาว่า
ไม่ได้ทำอย่างที่ควรจะทำไม่ได้เป็นอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย
ตกลงมีข้อพิสูจน์จริงหรือเปล่าวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการถามตรงๆกับดิฉันจอมขวัญเหล่าเพชร
อย่าลืมกด subscribe ไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะคะ กดเลยตอนนี้ค่ะ